คุณผู้ชมยังจำกล้องวงจรปิดคลิปนี้ได้อยู่ไหมคะ
ที่มีนักธุรกิจชาวรัสเซียที่ภูเก็ต

แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงสวมหมวกกันน็อก

แล้วเขาก็วิ่งมาเจาะที่หน้ารถน่ะ

คนร้ายก็ปรีเข้ามาที่หน้ารถยกมือขึ้นแล้วยิงอย่างนี้เลย
รัวยิงไปสี่นัดจนเขาบาดเจ็บสาหัสแล้ววิ่งหนีไป

เล่าข่าวไปเมื่อวานนี้ตำรวจทำงานไวมากวันนี้จับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
ที่ว่าเป็นชาวคาซักสถานนะคะไปจับได้ที่สนามบินภูเก็ต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยแหละค่ะคนเจ็บชื่อนายดิมิทรีอเลนิคอฟ
อายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นนักธุรกิจชาวรัสเซียนะคะ
ส่วนนี้คือคนก่อเหตุนายอาเทอร์วัยสี่สิบเอ็ดปีชาวคาซักสถานค่ะ
ถูกรอปภสนามบินภูเก็ตควบคุมตัวเอาไว้ได้นะคะ
เพราะว่าพอรู้ตัวแล้วว่าเป็นชาวคาซักสถานเป็นชาวต่างชาติเนี่ย
ก็เลยมีการประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้สกัดการหลบหนี
แล้วก็เจอจริงจริงคุมตัวไปสอบสวนที่ทำการหน่วยปฏิบัติการพิเศษค่ะ
มีพลตำรวจตรีศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
แล้วก็พลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตร่วมสอบปากคำด้วย

เพราะวีซ่าหมดอายุไปตั้งแต่สามมิถุนายนแล้ว
แต่วันนี้มันวันที่แปดแล้วแล้วไปเกาะเหตุเมื่อวานนี้ด้วย
จากการสอบสวนนายอาเทอร์ยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
แต่จากการสอบปากคำภรรยาของนายดิมิทรีเนี่ย

ตำรวจก็เลยมุ่งประเด็นการก่อเหตุไปที่เรื่องธุรกิจ
แล้วเชื่อด้วยว่าไม่ใช่ฝีมือของอาเทอร์คนเดียว
แต่มีการทำกันเป็นขบวนการ
แล้วใช้ประเทศไทยเป็นที่ก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับ
มั่นใจว่าจะสามารถเอาผิดคนก่อเหตุได้

คือกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ดูกัน

แต่เดี๋ยวก็จะมีการรอผลนิติวิทยาศาสตร์
ประกอบสำนวนด้วยนะคะ พอเป็นงี้เราก็ต้องดำเนินดำเนินคดีในเรื่องของ
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเราก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเพื่อดำเนินการกับเขา สาเหตุในเบื้องต้นคาดว่า ได้ขัดแย้งกันเรื่องธุรกิจ ในส่วนของ ผู้ที่ถูกทำร้ายค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอาการปลอดภัยเรื่อง ก็ก็อยู่ในในความดูแลของแพทย์นะครับ ซึ่งพฤติการของคนก่อเหตุนะคะหลังจากที่ยิงเขาเสร็จแล้วเนี่ย
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปที่หนองน้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เอาเสื้อผ้าไปทิ้งเปลี่ยนชุดแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่รีสอร์ทที่อยู่ห่างออกไปหกร้อยเมตร

ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบตรงจุดที่คนร้ายทิ้งของกลางอะค่ะก็คือตรงใกล้ๆหนองน้ำ
ไปเจอรถเอทีวีคันหนึ่งจอดติดลมอยู่ใกล้กับหนองน้ำที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลาง

แล้วตรงนี้มันคือจุดเดียวที่คนร้ายขี่รถมาทิ้งเสื้อผ้าทิ้งของกลางอะ

ทีนี้จังหวะตรวจสอบอยู่ มีนายอีเรียวัยยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เดินดุ่มเข้ามาแสดงตัวเลยบอกว่าเออรถคันนี้ผมเป็นคนเช่ามาเอง

พอดีเมื่อคืนผมขี่ เอ ที วี คันนี้ไปซื้อของที่ร้านอาหารที่ย่านการค้า
ย่านการค้าที่ว่าก็คือจุดเกิดเหตุนะคะ

พอผมซื้อเสร็จเนี่ยผมก็ขี่รถวนเข้าไปตรงจุดนั้น
ทีนี้จังหวะจะขี่รถออกมามันดันติดลม
มันออกไม่ได้นี่นี่ทางขวามือที่เห็นนี่
ผมก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ให้ดูว่ารถมันติดลม
ขับออกไปไม่ได้ขยับไปไหนก็ไม่ได้เลยจอดทิ้งไว้
แล้วก็เลยให้เพื่อนเนี่ยรับไปส่งที่บ้านพัก
พอวันนี้ตื่นมาผมก็เลยจะกลับมาเอารถ
ก็เห็นคุณตำรวจอยู่กันเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นนะ

เอาคลิปเอาภาพมาให้ดูด้วย
ตำรวจว่าไงรู้ไหมคะ อ๋อผมไม่เชื่อ อืม

เชิญตัวไปสอบสวนอย่างละเอียดเลยค่ะ
ก็ลงพื้นที่ตรวจหาปืนที่คาดว่าคนร้ายนำมาทิ้งหลังเกิดเหตุด้วย

เลยประสานอบจภูเก็ตบอกว่า

สูบน้ำตรงหนองน้ำนี้ออกให้หมดเลย
เดี๋ยวจะเดินสแกนปูพรมค้นหา
มีข้อมูลมาอีกว่าเมื่อสองสามวันก่อนจะก่อเหตุเนี่ย
คนร้ายไปซื้อเสื้อกันฝนสีเขียวจากร้านค้าแห่งหนึ่งในตัวเมืองภูเก็ตค่ะ

เราก็เลยส่งคุณปียชาติไปที่ร้านนี้บอกเอ๊ะ
พอจะจำได้ไหมว่าเป็นคนนี้หรือเปล่า
มีผู้ชายคนนี้มาซื้อเสื้อกันฝนสีเขียวแบบนี้ไหม ทางร้านก็บอกว่าไม่ไม่แน่ใจอะจำไม่ได้เพราะวันหนึ่งลูกค้าก็เยอะเหมือนกัน
รูปก็มีคลับคล้ายคลับคลาแต่ก็ไม่กล้าฟันธง คือที่ร้านก็ขายเสื้อหลายแบบอะ ไหนลองดูซิมันตรงกันไหมนั่นน่ะสีเขียว ครับ
ต้องดูจังหวะที่เป็นภาพตอนยิงก่อเหตุ
ภาพนั้นจะเห็นเสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวค่อนข้างชัด
เออว่ามันเป็นแบบเดียวกันไหมเอาปียชาติลองใส่ดูด้วยนี่
คนร้ายเนี่ยปรีเข้ามาไหนดูเสื้อซิเหมือนกันไหม
ก็ใกล้เคียงแต่เหมือนจะเป็นแขนยาวหรือเปล่า ของคนร้ายที่ใส่
แต่ตัวนี้เหมือนจะแขนสั้นหน่อยแต่นี่แขนยาวก็มีเห็นไหม
บอกมันมีหลายแบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อจากร้านไหนยังไงนะคะ
เอาเบื้องต้นทางคดีค่ะตำรวจประชุมชุดคลี่คลายคดีที่สพเชิงทะเลแล้ว
เพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานขยายผลไปยังผู้ร่วมกระทำผิด
คอยช่วยเหลือผู้ก่อเหตุให้หลบหนีแล้วก็จะรวบมาดำเนินคดีให้ได้ทั้งหมดค่ะ